ขอให้เธอปลอดภัย

เปิดข่าวดูทั้งวันเจอหรือยังเจอหรือยัง
อยากให้กลับมาภาวนาด้วยเสียงดังให้เธอฟัง
อยากให้เธอรับรู้คนไทยทั้งประเทศเอาใจช่วยและรออยู่
ทุกวินาที ทุกนาทีที่ผ่านไปมีความหมายเหลือเกิน
อยากให้เธอนั้นปลอดภัยสวดมนต์อ้อนวอน

คุ้มครอง สิบสาม หมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ทุกคนตลอดไป
ขอให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ขอให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ขอให้เธอปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
เปิดข่าวดูทั้งวันเจอหรือยังเจอหรือยัง
อยากให้กลับมาภาวนาด้วยเสียงดัง

รับรู้คนไทยทั้งประเทศ
เอาใจช่วยและรออยู่ทุกวินาที
ทุกนาทีที่ผ่านไปมีความหมายเหลือเกิน

สวดมนต์อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มภัย
คุ้มครอง สิบสาม หมูป่าและเจ้าหน้าที่ทุกคนตลอดไป
ขอให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ขอให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ขอให้เธอปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
เปิดข่าวดูทั้งวันเจอหรือยังเจอหรือยัง
อยากให้กลับมาภาวนาด้วยเสียงดัง
ให้เธอฟัง อยากให้เธอรับ
รู้ คนไทยทั้งประเทศเอาใจช่วยและรออยู่
ทุกวินาที ทุกนาทีที่ผ่านไป
มีความหมายเหลือเกิน อยากให้เธอนั้นปลอดภัย
สวดมนต์อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคุ้มภัย
คุ้มครอง สิบสาม หมูป่าและเจ้าหน้าที่ทุกคนตลอดไป
ให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ขอให้ปลอดภัย ขอให้เธอปลอดภัย
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ
ของสิบสามคนนั้นก็มีความเข้าใจดีขึ้นนะจากนี้
ได้พูดคุยกับเขา ว่า

กำลังใจนะครับไปช่วย ช่วยให้พวกเราทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอคุณพระคุ้มครอง
อยากจะขอให้ทุกคนมีกำลังใจให้มากที่สุดนะครับ
อย่า อย่าหมดแรง อย่าหมดแรงใจที่จะตามหากันนะครับ
ต้องมีความหวังอย่าหมดแรงที่จะหวังนะครับ ขอให้หวังกันไปเรื่อยๆ

ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะอากาศตรงนี้มันชื้นด้วย